หิวแล้วก็ต้องไปเติมพลังกันหน่อยสิคุณผู้ชม
เดี๋ยววันนี้นะเราจะพาไปทานขนมโบราณสูตรเก่าแก่กว่าร้อยปี
ว่ากันว่า๑ปีมีให้กินแค่สามเดือนเท่านั้น
ขนมที่ว่านี้หน้าตาเป็นยังไงอร่อยแค่ไหน

จะชาตินี้จะชาติไหนหัวใจฉันยังเหมือนเดิม

คุณพี่มาพูดเยี่ยงนี้ดิฉันไม่เข้าใจหรอกเจ้าค่ะ
อ่าพวกคุณสองคนนี้น่าจะดูละครมากเกินไปนะคะ
เพลงมันมานึกว่าโอ้อเจ้ามาแล้ว

แม้ภาพแม้เสียงแม้เพลง
จะทำให้เรานึกถึงความเก่าแก่
ความโบร่ำโบราณตำรับไทยก็ตาม
แต่อยากให้คุณผู้ชมสนอกสนใจกระบวนการทำขนมโบราณนี้ค่ะ
ควันไฟจากกาบมะพร้าวลอยตลบอบอวน
วิธีการทำที่แปลกหูแปลกตานี้นะคะ
เขากำลังทำขนมหม้อแกงโพหักค่ะ
ทำอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของคุณเบนเจวันทองดอนน้อยหรือคุณโบค่ะ
อยู่ที่ตะบนโพหักอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้ชาวบ้านรู้ว่าฤดูกาลนี้คือฤดูกาลขนมหม้อแกงคอหักได้เริ่มต้นแล้ว
ปีทานได้แค่ช่วงฤดูหนาวสามเดือนนี้เท่านั้น
ถ้าดิฉันอยากทานฤดูร้อนไม่ได้หรอก อดค่ะคุณ อด
อดนะคะคุณต้องมาให้ถูกช่วง
วิธีการทำขนมอบแบบโบราณนี้เริ่มต้นด้วยการใช้กาบมะพร้าวแห้งจุดไฟให้ความร้อน
วางลงบนเตาถ่านและถาดปี๊บที่อยู่ด้านบน
เพื่อให้ขนมเนี่ยสุกทั่วถึงเสมอกันทั้งชิ้นนะคะ อ๋อนี่ไง
คล้ายทำเค้กเหมือนกันนะลักษณะการให้ความร้อน
เพราะฉะนั้นเวลามันสุกมันก็จะให้กลิ่นหอมตลบอบอวนชวนรับประทานค่ะ
คุณโบบอกว่าสูตรขนมหม้อแกงและขนมบ้าบินของทางบ้านนี่นะคะ
เป็นการส่งต่อจากบรรพบรุษมากว่าร้อยปีแล้ว
ปัจจุบันคุณโบเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่ห้าที่ทำแบบนี้นะคะ
และในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี
ซึ่งเป็นช่วงต้นฤดูหนาวเนี่ยชาวบ้านจะเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวนาปี
บางคนชาวบ้านในพื้นที่บางคนเนี่ยเขาก็จะนำข้าวและวัตถุดิบในท้องถิ่นมาปรุงเป็นอาหารและขนม
อย่างขนมหม้อแกงโบราณและขนมบ้าบินนี่ก็เป็นหนึ่งในขนมโบราณที่ชาวบ้านนิยมทาน
แกงแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นเช่นเดียวกันกับบ้าบินแบบนั้น
แน่นอนค่ะถึงบอกว่ามันเป็นสูตรโบราณกว่าร้อยปี
เขาจะทานขนมแบบนี้ในช่วงหน้าหนาวเพื่อบรรเทาความหนาวเย็น

เป็นชิ้นทานกันได้สะดวกสะดวกพอทานกันก็อร่อยมีเรี่ยวมีแรงในการลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ

ไม่แพงเลยค่ะใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยนะติดต่อไปได้นะ
ร้านขนมหม้อแกงโบราณสูตรแม่เมี้ยน เฟซบุ๊กเบญจวรรณทองดอนน้อยนะคะ
หรือหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอเลยค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด ห้า หนึ่ง แปด สี่ นะคะ
โหน่ากินน่าทานจริงวันนี้ต้องโดนแล้วหม้อแกงไม่ก็บ้าบิน ค่ะ